ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
ก็ไปตรวจค้นอาคารย่านสุขุมวิทย์เป็นอาคารพาณิชย์
เพื่อจะไปจับกลุ่มขบวนการปลอมพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทางครับ
แต่ว่ากลุ่มคนที่กระทำการผิดกฎหมายรู้ตัวไหวตัวทัน
ก็เลยหลบหนีบางส่วนก็มีการตอบโต้กับตำรวจด้วย
ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย
เมื่อตรวจค้นอาคารแล้วก็ไปพบศพชายถูกหั่นแช่แข็งเอาไว้นะครับ
ความคืบหน้าของเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
และพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
เดินทางเข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
อยู่ภายในอาคารพาณิชย์สี่ชั้นครับเลขที่ สิบแปดทับหนึ่ง

หลังจากจ่าสิบตำรวจกัญจนพงศ์เชเดช
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนกองกำกับการหนึ่ง
กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวถูกคนร้ายยิงได้รับบาดเจ็บ
ขณะเข้าตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายที่อาคารแห่งนี้
สอบสวนทราบว่าขณะที่จ่าสิบตำรวจกัญจนพงศ์
พร้อมกับตำรวจท่องเที่ยวทั้งในและก็นอกเครื่องแบบอีกเก้านาย
นำหมายค้นเข้าไปตรวจค้นอาคารที่เกิดเหตุ

ในที่นี้ก็มีชาวอังกฤษหนึ่งคน อเมริกันสองคน พม่าสองคน
ระหว่างการตรวจค้นครับมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
กระสุนถูกจ่าสิบตำรวจกัญจนพงศ์ได้รับบาดเจ็บที่ท้อง
เพื่อนตำรวจรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
เบื้องต้นตำรวจสามารถจับตัวชาวต่างชาติได้ทั้งหมดในที่เกิดเหตุ
พร้อมกับปืนสามกระบอกแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
นอกจากนี้ตำรวจยังตรวจพบศพชายถูกหั่นออกเป็นห้าส่วน
แช่เอาไว้ในตู้แช่ขนาดใหญ่
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยละเอียดนะครับ
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ